ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่เพื่อนบ้านแน่นอนอาจจะมีปัญหากัน
เรื่องของการจอดรถก็ดีเรื่องของปัญหาเสียงดังก็ดี
ล่าสุดเป็นการก่อสร้างบ้านที่มันไปชิดกันมากเกินไป

ซึ่งตามพรบนะฮะในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ย
เขาบอกว่าต้องเว้นระยะห่างห้าสิบเซน
ระหว่างครึ่งเมตรบ้านเรากับกำแพงแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านครึ่ง
เว้นไว้แบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้ถือว่าก่อสร้างไม่ได้ผิดกฎหมาย
ล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนบ้านเนี่ย
จ้างช่างไปทุบห้องน้ำบ้านเขา
เพราะห้องน้ำเขาสร้างไปชิดกับบ้านเพื่อนบ้านมากเกินไป
ไม่ยอมเว้นช่องว่างห้าสิบเซนติเมตรก็เลยเป็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะครับ
นี่ไปดูเลยคือมันเป็นเรื่องราวเป็นคลิปภาพในโซเชียลนะครับ
ก็คือเป็นการบรื้อทุบห้องน้ำภายในบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
พร้อมระบุข้อความเนี่ยเพื่อนบ้านให้ช่างมาทุบห้องน้ำที่ติดรั้ว
โดยอ้างข้อกฎหมายบ้านต้องห่างรั้วประมาณห้าสิบเซนติเมตร
และบอกว่าการบุกรุกเข้าไปทุบหรือเข้าไปที่บ้านของคนอื่นโดยที่เจ้าของบ้านไม่ยินยอม
หรือมีเอกสารลายลักษณอักษรทำได้ด้วยเหรอ
หลังมีการแชร์คลิปนี้ไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะฮะ
เมื่อวานนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปทราบชื่อเจ้าของบ้านคือนางจิมระนันทูบหอมบอกว่า
ไอ้พื้นที่ห้าสิบเซนที่คุณป้าต้องการจะทุบเนี่ยนะเป็นพื้นที่บ้านของเธอที่ไม่ได้รุกรำเข้าไปในเขตของบ้านคุณป้าเลย
ส่วนตัวเนี่ยไม่พอใจที่คุณป้าจู่เนี่ยก็สั่งให้ช่างรับเหมาก่อสร้างเข้าไปลื้อและทุบบ้านของเธอโดยที่เธอเนี่ย ไม่ได้ยินยอม นะฮะอืม
หรือทำการทำหนังสือเป็นลายลักษณอักษรกันแล้วยืนยันว่าบ้านของเธอเนี่ยปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วพื้นที่ปลูกสร้างตรงนี้ไม่ได้ลุกล้ำบ้านของคุณป้าแต่อย่างใดนะครับ
ยินยอมแค่ไหนทำแค่ไหนถ้าสมมุติว่าทุบไปแล้วแล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการแล้วจะทำยังไงเพราะ
แค่ลมพูดปากเปล่าไม่มีลายลักษณอักษรเลยอะแล้วจะทำยังไง
ในเมื่อคุณผลประโยชน์คุณว่าคุณทำตรงนี้โอเคแล้วคุณพอใจแล้ว
เรายอมให้คุณเอาออกพื้นที่หลังบ้านเราแล้วถามว่าเราพอใจไหม
ทั้งที่บ้านเนี่ยปลูกตั้งแต่สองห้าสี่สามเนี่ยอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาปลูกหรือเรามาต่อเติมอย่างนั้นว่าไปอย่าง
ถ้าเราผิดกฎหมายก็ออกมาตามขั้นตอนสิว่าเออเนี่ยคุณต้องลื้อกระเบื้องออกนะ
เกินไปเท่านั้นนะเท่านี้นะเออคุณพอใจคุณก็ดำเนินการของคุณไปเอง
ไม่ใช่คิดแต่ว่าเออเนี่ยออกให้เงินนะต้องสองหมื่นสามหมื่น
เอาออกให้แล้วหนูบ้านหนูมันเป็นสภาพไหนนะถึงจะมาออกทำให้หนู
คุณทำเพราะผลประโยชน์ของคุณว่าเออคุณต้องการความสะดวกสบายของช่างของคุณที่มาทำ
แล้วเรายอมให้เป็นใครมั่งที่ว่าจะยอมให้ทั้งที่อยู่อย่างมาอย่างนี้ยี่สิบปีแล้ว
แล้วเราต้องวันหนึ่งต้องให้คนอื่นมาทุบทำลายแบบนี้ถามหน่อยสิว่ามีใครเขายอม
คนที่เขาไม่รู้อะเขาจะคิดยังไงถ้าเป็นบ้านเขามั่งเกิดอย่างเงี้ย
คนที่พูดเห็นแกได้ยังไงเขาก็พูดตัวเองถูกหมด อ่าผมสรุปให้แบบนี้นะ
ข้างบ้านเนี่ยคุณป้าเนี่ยออกค่าช่างให้ประมาณสองหมื่นอ่า
จ้างช่างมาทุบบ้านของผู้เสียหายเองโดยที่เจ้าของบ้านไม่ยินยอม
เออทั้งทั้งที่ถ้าบอกให้เขาลื้อเองเขาก็ทำเองได้อืม
ตรงไหนมันเกินก็ควรจะลื้อแต่ว่าต้องมีเอกสารที่มันถูกต้อง
จากการตรวจสอบของสำนักงานเขตพื้นที่ด้วย
ทีนี้ขณะที่นางสาวชิชนกกวางเสงซึ่งเป็นประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปเจรจา
ในบ้านของคุณป้าก็คุยกันอยู่สักสองชั่วโมงได้
ประหลัดบอกว่าคุณป้ายืนยันยืนยันว่าก่อนที่คุณป้าจะสั่งให้ช่างเข้าไปทุบบ้านเนี่ย
ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้ว พร้อมยอมรับว่าทำไปเพราะว่าใจร้อนไปหน่อย
หลังจากนี้ก็จะมีการชดใช้ค่าเสียหายให้กับบ้านของเจ้าของบ้านด้วยนะครับ อืม
ตอนที่ป้าแจ้งที่ป้าแจ้งกับพี่อะนะป้าเขาเข้าใจว่า
เห็นว่ามันมีคอมเพสเซอร์แอร์กลัวน้องเขาจะเดินลำบาก
ก็เลยไปทุบจะให้เข้าห้องน้ำข้างข้างอันนี้คือคำพูดของป้าอืม
คือตอนแรกเขาตกลงว่าจะทุบทางเดินข้างหลังทางเดินข้างหลัง
ตอนนั้นยังไม่มีคอมเพสเซอร์แอร์ ป้าก็คิดว่าเออ
จะเดินเข้าทางเดิมแหละจะไม่ได้ไปทุบข้าง
แต่พอดีมีเห็นมีแอร์ป้าก็เลยไปทุบข้าง
เพื่อจะให้กลัวเดินลำบากตกลงกันว่าทุบคือคุยกันเป็นปากเปล่าไว้ว่าจะทุบ
แต่นี้ว่าคุยกันไว้ไว้แล้วเนี่ยทีนี้ป้าก็กลัวว่าเดี๋ยวทุบตรงนี้จะเข้ายากเข้ายาก
ก็เลยไปทุบห้องน้ำของน้องเขาของผู้เสียหาย
นี่ป้าก็บอกว่าอย่างนั้นป้าตกลงจะยังไงบ้าง
บอกถ้าเกิดว่าน้องเขาแบบเขาก็กลัวบาป
ป้าเขาพูดอย่างนี้ป้าก็บาปเนอะเข้าห้องน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ป้ายินดีจะซ่อมแซมให้ซ่อมให้เลยป้าเขาบอกอย่างนี้นะ
แต่ว่าเราก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าป้าเพราะปัญหาที่เกิดคือเป็นปัญหาด้านคำพูด
มันไม่มีหลักฐานขอให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมดีกว่า
บันทึกถ้อยคำไว้ว่าป้ายินดีที่จะดำเนินการให้เขา
ผมเพิ่มเติมนิดนึงถามว่าคุณผู้ชมคงถามว่ามันมีกฎหมายจริงหรือเปล่า
มันมีกฎหมายคุณผู้ชมเป็นกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ออกตามความในพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มันมีระบุเอาไว้ว่าในการก่อสร้างเนี่ย
ผนังของอาคารที่อยู่ห่างเขตที่ดินน้อยกว่าตามที่กำหนดเอาไว้เนี่ยครับ
ต้องอยู่ห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่าห้าสิบเซนติเมตรหมายความว่าถ้าบ้านคุณเนี่ยค่ะ
คุณจะสร้างพื้นที่อะไรต่างที่มันก่อสร้างขึ้นมาต้องเว้นระยะห่างจากขอบที่ดินของตัวเองห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะฮะ
แต่จะก่อสร้างชิดเขตที่ดินและอาคารดังกล่าวจะก่อสร้างต้องสูงไม่เกินสิบห้าเซนอันนั้นทำได้
และผนังของอาคารที่อยู่ชิดเขตที่ดินหรือห่างจากเขตที่ดินที่น้อยกว่าที่ระบุเอาไว้เนี่ยต้องก่อสร้างเป็นผนังทึบนะฮะ
แล้วกรณีการที่จะต้องไปให้เขาลื้อเนี่ยต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของบ้านก่อนเท่านั้นด้วยถึง
สามารถที่จะทำการรื้อถอนแบบนี้ได้นะครับทีนี้หลังจากที่มีการคุยกันแล้วเนี่ย เขาก็มีการเชิญทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันต่อหน้านายอำเภอกระทุ่มแบนก็คือนายบรรพตจันทรวงศ์นะครับ
มาที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบนแล้วก็มีการพูดคุยกันนานเป็นชั่วโมงเหมือนกันจนสุดท้ายเนี่ยคุณป้ายอมรับ
โอเคฉันบุกลุก ฉันบุกรุกจริงๆแล้วก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ประกอบไปด้วยค่าทำห้องน้ำใหม่ สามหมื่นห้าพัน บาท
ค่าเยียวยาค่าเสียเวลาค่าหยุดงานหนึ่งหมื่นบาท
รวมเป็นสี่หมื่นห้าพันบาทให้กับเจ้าของบ้านนี้ไปนะครับ
หลังคุณป้ายอมรับแล้วก็มีการจ่ายเงินชดใช้แล้ว
เรื่องของการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันก็จบไป
ไม่ได้แจ้งความเพราะเคลียร์แล้วนะครับ
ส่วนกรณีการก่อสร้างรั้วของคุณป้ายืนยันว่าจะก่อสร้างต่อ
หลังจากนี้ต้องการให้ทางอบตท่าเสาลงไปตรวจสอบในพื้นที่
ดังกล่าวว่าต้องทำอย่างไรต้องลื้อตรงไหน
ให้มันถูกต้องตามกฎหมายในการก่อสร้างนะครับ
ให้มันเท่าเทียมกันภายใต้กรอบของกฎหมาย
คุมอาคารที่มีอยู่ตามที่ผมได้แจ้งไป

มันชิดขอไปก็ต้องให้เขาตรวจสอบแล้ว
ก็ถอยล่นเข้าไปให้มันอยู่ห่าง
ตามกฎหมายคือห้าสิบเซนติเมตร